มาดูกันต่ออีกหนึ่งสาวค่ะคุณกระติ๊บชวันกรค่ะ
ต้องบอกว่าอาชีพสมัครเล่นของเธอเนี่ยไม่ใช่มือสมัครเล่นแล้วนะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะงานศักดิ์ของเขาเนี่ยไปประกวดนะคะ
ก็ประกวดครั้งแรกได้รางวัลเลย

ตบมือให้แล้วค่ะตบมือสิคะจะรออะไรนี่เลยนะคะ
ปังไม่ไหวจริงค่ะสำหรับสาวกระติ๊บชวันกรค่ะ
ความสามารถรอบตัวจริงนะคะคนนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
เราเคยนำเสนออาชีพที่สองของเธอนั่นก็คือบอกว่าเป็นช่างศักดิ์เธอตั้งอกตั้งใจจริงๆค่ะ
พอเป็นข่าวออกไปคนฮือฮากันใหญ่ค่ะต่อคิวจองช่างศักดิ์แบบกับคุณกระติ๊บเยอะมาก
ปรากฏว่าผลงานของกระติ๊บเนี่ยสามารถคว้ารางวัลรองอันดับสองรอง
ชนะเลิศอันดับสองมาครองได้สำเร็จ

ครั้งแรกได้รางวัลเลยเหรอ โอ้นะคะ
เป็นรูปหนุ่มอินเดีย
ซึ่งกระติ๊บบอกว่าครั้งแรกที่มาประกวดงานศักดิ

เห็นผลงานดูเป็นงานชิ้นเล็กคุณผู้ชมนะคะ

แล้วเธอก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าจะได้รางวัล
กับเขาด้วยความฝ่ายฝันของเธอก็คือ
อยากเป็นส่วนเล็กที่มีส่วนขับเคลื่อนวงการ

ช่างศักดิ์ไทยเนี่ย

ที่เป็นแบบเจ้าของช่างศักดิ์ที่เป็นครูเขาด้วย

แล้วปรากฏก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะคะว่าเนี่ย
เป็นช่างศักดิ์มือใหม่แต่ว่าท้ายที่สุดได้รางวัลเพชรตัดเพชรมาเลยนะคะ

กระติ๊บเขาเรียนด้านศิลปะมาอยู่แล้วสมัยมหาวิทยาลัย

ก็ขอให้โด่งให้ดังไปมากกว่านี้เลยนะคะ